ไปดูเรื่องราวของมิจฉาชีพ
มือถืออยู่ใกล้กับเจ้าของแค่เอื้อม
ไปดูภาพในกล้องวงจรปิดกันหน่อยคุณผู้ชม
ดูนะฮะนี่ชายเสื้อดำเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ
กำลังให้บริการลูกค้าอยู่แล้วนี่มาแล้วฮะมาแล้วครับ
นี่ฮะเห็นไหมครับ อ้าว หยิบไปดูอ้าว ดูซิมีคนมองไหมอ้าวออกไปเลย
แบบนี้คนคนก็อยู่ตรงนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะ
คือคนก็ไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะจู่เนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้ก็มามา
มามองแล้วก็หยิบออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้วางปุ๊บแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อนะนะฮะเอื้อมหยิบไปเลยนะฮะคือเขาวางของเอาไปตรงเนี้ย
ผมบอกผิดไม่ใช่ห้านาทีห้าวินาทีผู้ชายเสื้อดำวางปุ๊บ
นับห้าวิอ่าเสื้อเทาเดินปุ๊บหยิบออกไปเลยโอ้โหนะฮะส่วนเจ้าของโทรศัพท์
เขาเป็นคนนำคลิปนี้ไปโพสต์มารู้ตัวว่าโทรศัพท์หายก็หลังจากนั้น
ประมาณสักสี่สิบห้าวินาทีต่อมานะครับเมื่อไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จึงรู้ว่าถูกคนที่เข้ามาฉกไปแบบเนียนๆนะฮะทำได้แค่นำคลิปนี้ไปแจ้ง
ตำรวจที่โรงพักห้วยขวางแล้วก็นำคลิปมาโพสต์ให้กับชาวเน็ต
ราคาประมาณสามหมื่นบาทครับอยู่ในร้านในช็อปแท้ยังเอามาฉกไปต่อหน้าต่อตา
แบบนี้เจ้าของร้านก็อยู่ตรงนั้นลูกค้าเขาอยู่ตรงนั้นยังหยิบไปได้
ระวังกันด้วยวางของห่างตัวนิดเดียวคนร้ายอาจจะใช้เวลาเพียงเสี้ยว
นาทีขโมยไปแบบนี้ก็ได้ อืมบางทีเวลาเราดูของเพลินนะคะแล้วก็มือถือ
มักจะชอบถือติดมือไว้ไงมาดูของก็อะดูจังหวะนี้แหละ เขาก็หยิบไปเลย